กลับมาที่สโมสรฟุตบอลในบ้านเรานะครับ
บุรีรามยูไนเต็ดแน่นอนการแข่งขันในทุกกระดูกาล
ก็ลุ้นทุกแชมป์แล้วก็ตั้งเป้าว่าในปีนี้จะต้องผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมของ เอ ซี แอล ให้ได้ครับ
ทำหน้าที่ครั้งแรกในฐานะแบรนด์แอมบัสเดอร์ให้กับสโมสรบุรีรำครับ
หายใจของคนไทยนะครับซึ่งแน่นอนครับ ชุดเย่านะครับ
เป็นลายรูปสายฟ้าที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์สีกรมท่าส่วนชุดเยือนจะใช้สีส้ม
ก็แปลกตาเหมือนกันนะครับออกแบบได้สวยงามเลย
คุณเนวินชิดชอบครับประธานสโมสรก็บอกว่าเป้าหมายในปีนี้คือการเข้ารอบแปดทีมให้ได้
แม้ว่าจะอยู่ใน Group of Death ซึ่งรอบแรกมองว่าต้องเก็บ เก้า คะแนนเป็นอย่างน้อยครับ ปีนี้เราจะแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ squad ของทีมจะอายุน้อยลงในการเล่นแชมเปี้ยนลีกครับ ตั้งเป้ากี่แต้มเพื่อผ่านเข้าสู่รอบสองครับ ก็ต้องไม่ต่ำกว่า เก้า แต้มนะครับ ใน Group of Death อย่างนี้นะครับ มันต้อง
แล้วก็ชุนบุ๊กกุลไดจากเกาหลีใต้ทีมชั้นนำทั้งนั้นครับ